พาไปดูเรื่องนี้ก่อนแหมนี่ฉันฟังแล้วนะในฐานะชาวพุทธรู้สึกเจ็บหัวใจมากเลยอะ
พระนอกรีดค่ะคุณผู้ชมพาศรีกาเข้าไปกกในม่านรูดเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองของขอนแก่นนะ
ก็ก็เปิดประตูเปิดมาหัวโล้นโกนคิ้วเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากพระ
ค่ะ เปิดประตูนะครับ ตำรวจตำรวจ ตำรวจ เอาว่ายังไงครับ เดี๋ยวอยู่ซื้อใส่ผ้าใส่ผ้า
ใส่ผ้าไม่ยิ่ง
บางคนเนี่ยคือทำใจที่จะไปไหว้ไม่ลงแล้วทำบุญไม่ได้แล้วนะคะ

คุณผู้ชมผู้ชายคนนี้เป็นอดีตพระไปแล้วนะ
พระอารมณ์ตอนนี้เป็นนายอารมณ์แสนเพศอายุห้าสิบสามปีนะคะ
เนี่ยตำรวจสพขอนแก่นนะคะสพน้ำพอง
ไปกับฝ่ายปกครองไปเคาะห้องเบอร์เก้าห้องนี้แหละค่ะ
เปิดประตูออกมาคือตอนที่ถามว่าพระใช่ไหม

ผู้หญิงคนนู้นข้างในค่ะอายุสักประมาณสี่สิบปีเห็นจะได้
นุ่งผ้าเช็ดตัวสีแดงนะคะ
อารมณ์อารมณ์ยอมรับบอกว่าบวชเป็นพระอยู่จริง
แต่เขาก็ถามนะก่อนที่จะยอมรับว่าเป็นพระนะ
เขาถามตำรวจเลยว่าเจ้าอาวาสใช่ไหมฮะ

แล้วคือแล้วคือกล่าวอาฆาตเลยนะบอกเออเดี๋ยวจะได้เห็นดีกัน
นี่มันออกพรรษาแล้วจะไปไหนทำอะไรก็ได้ไม่ต้องยุ่ง
ใช่เหรอใช่เหรออารมณ์

เพราะว่าเจ้าเฮ็ดผิด ครับ อืม

ออกพรรษาแล้วผมจะเฮ็ดอะไรก็ได้

อันนี้คาตาแบบนี้คือเรียกว่ากลั่นแกล้งกันใช่ไหมคะ
สุดท้ายแล้วค่ะตำรวจก็นำตัวนายอารมณ์
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.น้ำพองนะฮะตรวจปัสสาวะสีอะไรคะสีม่วงโดนไปอีกหนึ่งข้อหา
ท่านทำแบบนี้เสพเมถุนแบบนี้ปราชิกโดยปริยายเลยนะคะ
พ้นจากความเป็นพระโดยที่ไม่ต้องใครศึกให้เลยนะคะ

ดลงไปค่ะเอาปัสสาวะของอารมณ์หยดลงไป
แล้วเดี๋ยวขึ้นขึ้นมากี่แถบคะ
แถบค่ะนี่เป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ
ทีนี้เจ้าอาวาสวัดอีสานพระครูสมุทรวราวุฒินะคะ

แล้วก็บอกว่าอารมณ์มาบวชก่อนหน้านี้แล้ว
จนกระทั่งครบพรรษานิสัยคือ
โกหกอารมณ์ร้ายถูกตำหนิบ่อยบ่อยครั้งเลย

เพราะฉะนั้นแล้วในวันที่เกิดเหตุ

อารมณ์เนี่ยไม่ลงมานะคะไม่ลงมาสวดไม่ลงมาอะไร
แล้วก็บอกเจ้าวาดบอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อยาไมเกรนปวดหัว

อารมณ์บอกไม่ได้จะไปเองยังไงก็จะไปเองนะคะ
สุดท้ายเจ้าอาวาสก็เลยให้ทางวัดไปส่ง

ให้พาไปรีสอร์ทก็คือม่านรูดที่เกิดเหตุ
และที่สำคัญเจ้าวาดบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ที่นายอารมณ์พาศรีกามากกแบบนี้
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีพฤติกรรมแบบนี้อีกแล้วนะคะ
โอ้ ศึกออกมาทันทีฮะดีแล้ว